เรื่องของแชร์เรื่องของเท้าแชร์นะคะ

ตาต่อตาฟันต่อฟันเรายังไว้ใจกันไม่ค่อยได้
แต่นี่รู้จักกันโลกออนไลน์
ชื่อเสียงเรียงนามหัวนอนปลายเท้าก็ไม่รู้จัก

ล่าสุดก็เลยกลายเป็นแชร์ออนไลน์ลวงโลกอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงาค่ะคุณผู้ชม
มีคนตกเป็นผู้เสียหายร่วมแล้ว
นับสักประมาณสี่สิบชีวิต
ที่สุดแล้ววันนี้ผู้เสียหายจากการเล่นแชร์ออนไลน
สักประมาณสี่สิบคนอย่างที่ว่าไปเนี่ยนะคะ
เดินทางไปหาตำรวจที่โรงพักตะกัวป่า
จังหวัดพังงาหลังจากที่เหยื่อต่างเหล่านี้บอกว่า
แล้วปรากฏว่าเล่นอยู่ดีได้สักพักหนึ่ง

ก็เลยทำให้เจ้าของเพจเท้าแชร์เนี่ย
เขาไม่มีเงินมาจ่ายให้กับกลุ่มผู้เสียหาย
มูลค่าความเสียหายครั้งนี้ก็ไม่น้อยนะคุณนะ
กับเงินในยุคปัจจุบันเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองแบบนี้
มูลค่าความเสียหาย สอง ล้านบาท

ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทราบชื่อเจ้าของเพจแล้วนะคะ
เท้าแชร์เนี่ยสองคนผัวกับเมียค่ะ
เมียชื่อว่านางดวงพรเอ่งชวน
ผัวชื่อว่าชนะนนท์เอ่งชวนค่ะ
ตอนนี้กลุ่มผู้เสียหายเขาบอกว่า
อดรนทนไม่ไหวและตัดสินใจค่ะ
รวมตัวกันตั้งทีมทนายความ
เดินหน้าฟ้องร้องต่อสารจังหวัดตะกัวป่าโดยตรง

อีกทางหนึ่งก็ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักตะกัวป่าเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนกันอย่างหนักคุณคะ

ใช้คล่องแต่หามามันหายาก
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมเลยนะ

หนึ่งในคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยชื่อว่า
สักประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท บางคนบอกว่าแหมก็แค่ สามหมื่นสองพัน
คุณคะคนที่เขาหาเช้ากินค่ำหรือกว่าจะได้เงินจำนวนนี้มาเนี่ย

แล้วเขาก็หวังว่าเขาจะได้ดอกเบี้ยจากการเล่นแชร์
ถูกคุณเข้าใจถูกเลยนี่แหละค่ะเขาเอาดอกเบี้ยที่สูงนี่แหละ
ล่อตาล่อใจ แล้วเขาโฆษณาชวนเชื่อเลยนะบอกว่า
เล่นกับเขาเนี่ยนอกจากจะดอกเบี้ยสูงแล้ว
เงินเนี่ยได้ชัวร์แน่ซึ่งในการเล่นแชร์แต่ละครั้ง
โดยที่ตัวเองก็ไม่ต้องจ่ายเงินเลยถูกไหม
หลังจากนั้นค่ะปรากฏว่าเล่นไปได้ไม่นาน
แชร์มันล่มคือ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
เท้าแชร์อ้างว่าไงเท้าแชร์บอกว่า
ก็ลูกแชร์หลายคนมันไม่จ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้
ก็เลยทำให้ไม่มีเงินหมุนเวียนที่จะเล่นแชร์ต่อ
ผู้เสียหายบอกว่าก็เรื่องของคุณคุณเป็นคนรับผิดชอบ
คุณต้องไปตามมาให้ได้นะคะตัดสินใจไปแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจนำสองผัวเมียมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ฮะมือดอกที่ว่ามือไทยซ้ายที่

ว่าคือใส่เท่าไหร่ก็ได้คือเขาไม่ได้จำ
ว่าจะต้องดอกเท่านี้เท่านี้
ก็คือมันมีล่าสุดน่ะสองหมื่นกับอีก

นั้นอะมันจะเป็นประมาณนั้น นี่อยากจะบอกสังคม ในเรื่อง
ของการเล่นแชร์ลักษณะอย่างนี้

ไม่รู้จะลงทุนอะไรก็เลยไปเอาไปเงินไปลงทุนแชร์
หวังว่าจะได้ดอกเบี้ยทั้งดอกทั้งต้นกลับมา

จากเดิมที่ว่าจะได้เงินมาก็กลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลย
ล่าสุดค่ะตำรวจเตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับสองผัวเมีย
คือข้อหาฐานร่วมกันช่อกงตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาว่า
การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็พรบการเล่นแชร์ด้วยหรือไม่
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดเข้าข่ายตามพรบสองฉบับนี้
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ
สำหรับการเล่นแชร์โลกออนไลน์แม่มณีนี่เป็นตัวอย่างแล้วนะ
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่ยังมีบ้านบ้านบ้านอื่นออกมาอีกเต็มไปหมดเลยนะคะ